มาดูเรื่องของนักเรียนนะคะซึ่ง โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะ ครับ
จัดแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถชุดกบิลพัทนะคะ
มีผู้ปกครองไปชมและให้กำลังใจบุตรหลานเป็นจำนวนมากค่ะครับ
นายชวลิศสูงใหญ่ผอโรงเรียนสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะคะ
บอกว่าโรงเรียนฝ่ายมัธยมได้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม
จัดการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถชุดกบิลพัท
และส่งเสริมให้เยาวชนกล้าแสดงออก และร่วมกันสืบสานมรดกไทยตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และให้เป็นไปตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของโรงเรียนค่ะ เราเป็นโรงเรียน
ยาอรุณเลิศพักดีเป็นนักเรียนชั้นมหกค่ะเป็นผู้แสดงเป็นตัวพระรามนะคะ
บอกว่าภูมิใจดีใจที่ได้ร่วมแสดงครั้งนี้
ใช้เวลา สาม เดือนค่ะสำหรับการฝึกซ้อม
และอยากให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาชมกันเยอะเลยค่ะ
ดีใจมากครับแล้วก็อยากฝากถึงผู้ปกครองครับ
ได้มีการอนุรักษ์ครับให้ร่วมการอนุรักษ์
หรือการส่งบุตรหลานมาเรียน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่เป็นการแสดงครั้งแรก
แล้วก็จะจัดแสดงต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

ส่วนการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้

ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพ่อแม่ผู้ปกครอง
และประชาชนมาชมการแสดงอย่างล้นหลาม
เป็นโขนรุ่นเล็กแต่เขาก็ใส่ใจเต็มที่